ดูพิธีกรรมโบราณกันหน่อยเขาว่ากันว่านี่คือนางกวักเสี่ยงทายของชาวไทยพวนที่จังหวัดลพบุรีครับ
นั่นเขาทำอะไร แบบนี้ไม่เคยเห็นฮะหลายๆคนไม่เคยเห็นผมเชื่ออย่างนั้นตัวผมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะนี่คือ เออ
พิธีกรรมโบราณที่หาดูได้ยากที่มีชื่อว่า นางกวักเสี่ยงทาย ของชาวไทยพวนจังหวัดลพบุรี
เสี่ยงทายเสี่ยงโชค แล้วก็เสี่ยงดวงกันด้วยเขาว่าอย่างนี้
และยังเป็นการพยากรดวงชะตาล่วงหน้าของชาวไทยภวร
ที่เขาทำกันแบบนี้ตั้งแต่โบราณการมาแล้ว
คือคนโบราณเขาจะสร้างตุ๊กตานางกวักขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อกลาง
ในการเรียกวิญญาณของผีเจ้าที่มาสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตา
อารมณ์ยังไง ผีถ้วยแก้วพวกคุณเคยเห็นกันบ้างไหม

อารมณ์แบบนั้นแหละเหมือนเรียก ผีมาสิงสถิตอยู่ในจุดจุดหนึ่ง อ๋อ
แล้วก็ถามคำถามนู่นนี่นั่นไง
เขาบอกว่าตุ๊กตาเนี่ยนะครับจะทำการทำนายบอกสิ่งต่างผ่านการเขียน
ลงบนทราย ที่วางเอาไว้ข้างๆนะเห็นไหม อ๋อ

ใช่แล้วเขาบอกว่าตุ๊กตานางกวักเนี่ยก็จะหมุนเขียนนู่นนี่นั่นด้วยตัวของมันเองนะ
คนมีหน้าที่แค่ประคองเฉย

พอเขียนลงไปแล้วก็ลบแล้วก็เขียนใหม่ถามใหม่เขียนใหม่

ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นพิธีกรรมความเชื่อเป็นพิธีกรรมโบราณของ ชาวไทยพวนนะครับ
ที่เขาสืบต่อกันมาเนิ่นนานแล้ว